สำหรับใครที่กำลังทำอะไรก็แล้วแต่
อยู่กับหม้อน้ำเดือดทุกอย่างนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการต้มน้ำหรือการต้มหม้อสมุนไพร

อย่างกรณีนี้ค่ะก็คือเกิดขึ้นกับ
เขาต้มหม้อสมุนไพรจะต่อท่อเข้าไป
กับตู้อบสมุนไพรนั่นเองนะคะ
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาบอกเขาได้ยินเสียงแปลก
จะไปดูแล้วแหละแต่แฟนบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวดูให้
คนที่รับเคราะห์เนี่ยก็เลยกลายเป็นแฟน
แต่ตัวเธอก็เจ็บหนักเหมือนกันค่ะ
อุ้ย เข้าลวกแขนเหรอ อ่า ใช่คือผู้หญิงเนี่ยโดนตรงกลางตัว

คือตู้แบบนี้หลายบ้านก็จะมี
แล้วก็มีหม้อต้มต่อเข้าไป อ่าแล้วมันก็จะเป็นท่อต่อเข้าไปเป็นไอน้ำ
เข้าไปใน ตู้ตรงนี้
คุณพระราพรมันเป็นหม้อลักษณะเป็นแรงดันเหรอ?
ไม่แน่ใจดิฉันก็ไม่เคยใช้เหมือนกันค่ะ
เนี่ยค่ะคือคุณพร้าวนะคะ
คุณพร้าวที่อยู่ในคลิปเนี่ยเล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่า
แฟนตั้งใจจะอบตัวด้วยสมุนไพร
แล้วที่ผ่านมาคือเขาก็เคยใช้นะไม่ใช่ไม่เคยใช้

แต่การใช้งานของเครื่องก็คือเราใส่สมุนไพรไปในหม้อต้ม

มันจะมีท่อเชื่อมอยู่หลายบ้านก็มีใช้กัน
ลักษณะฝาปิดมันเหมือนเป็นหม้อแรงดัน
คุณผู้ชมครับเคยใช้ไหมหม้อแบบนี้
บอกเบิร์ตหน่อยว่ามันเป็นหม้อแบบอัดแรงดันป่ะฮะ
คือแฟนเขาก็ไม่ได้เข้าไปในตู้อบนะคะ
แต่ว่าเข้าเหมือนกับว่าเอาสมุนไพรใส่ลงไปในหม้อต้มเรียบร้อย

ทีแรกตั้งใจจะไปเปิดดูเอง
แต่คุณพร้าวห้ามไว้กลัวว่าน้ำจะกระเด็นใส่หน้าเดี๋ยวเปิดให้
คุณพร้าวเลยอาสาไปเปิดให้คือก็เปิดด้วยความระมัด

แต่เนี่ยค่ะมันเหมือนกับน้ำที่ต้มเดือด

ปกติมันจะเป็นแบบนั้นก็เปิดออกมามันก็ไม่มีอะไร
เพราะไอมันก็ผ่านพ้นฝาหม้อมา

น้ำกระเด็นใส่ทั้งตัวคุณพร้าวแล้วก็แฟนด้วย
เนี่ยค่ะคือโอ้โดนไปเยอะเลยนะเนี่ย
นะคะก็ต้องรีบเอาว่านหางจราเข้มาแปะตรงที่โดนน้ำร้อนกระเด็นใส่ทันทีคุณ
คุณพร้าวเนี่ยบาดเจ็บตั้งแต่คางลงไปนะคะก็มีรอยแดงแล้วก็แสบ
ส่วนแฟนก็เจ็บตรงหน้าอกค่ะ
หมอบอกว่าค่อนข้างหนักเลยต้องไปล้างแผลที่โรงพยาบาลทุกวัน

โอ้นี่ พอง หมดเลยคุณวรพร แล้วก็ ก็ต้องใช่
ต้องตามมารักษาหลายเดือนเลยแหละเพราะอาจจะเป็นแผลเป็นด้วย
เนี่ยค่ะโอ้อะไรที่เกี่ยวกับน้ำร้อนนี่เราไม่รู้จริงๆนะว่าข้างในทำไม
ทำไมครั้งนี้ถึงปะทุขึ้นมาแตกต่างจากครั้งอื่น
ก็ยังไม่รู้สาเหตุเหมือนกันแต่ว่าก็เอามาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟัง
เพราะมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะคุณผู้ชม

ประมาณสักสิบนาทีมันมีเสียงแปลกออกจากตู้

แล้วแฟนแฟนผมเขาจะเอามือไปเปิด
แต่เขาไปนั่งท่าแบบเอาหน้าจ่ออยู่อย่างนี้
ผมก็เลยบอกแฟนว่าเปิดแบบนั้นเดี๋ยวมันก็ฟู่ใส่หน้าหรอก

มันก็จะเป็นเหมือนน้ำต้มเดือดนะครับ
แต่ครั้งนี้มันไม่เป็นแบบทุกครั้งครับเราก็ยื่นมือไกล
แต่พอเปิดหม้อปุ๊บคราวนี้ใส่เลยครับทั้งก้อนเลย
โดนทั้งสองคนเลยครับโดนน้อยกว่าที่คิด
เพราะว่าถ้าแฟนเปิดทีแรกผมคิดว่าแฟนน่าจะโดนหมดเลยทั้งหน้าครับ
นี่คุณผู้ชมบอกมาผมแสดงว่าตาผมใช้ได้มองดี
เป็นแรงดันครับต้องรอให้เย็นก่อนเปิด

หม้อแรงดันเขาไม่ให้เปิดตอนเดือดจัด
ขอบคุณมากครับที่ให้ความรู้ผมมาด้วยนะฮะ